ผัวกับเมียเนี่ยนะ ไม่ผัวเมาเมียเมาหรือเมาด้วยกันก็มีเรื่อง หรือว่าถ้าจะง้อขอคืนดีกันก็มีเรื่อง อย่างกรณีนี้ครับที่จันทบุรีครับอืม
สามีชาวเมียนมาวัยห้าสิบปีเมาเหล้าเอาปืนลูกซองออกมาเคลียร์ปัญหากับภรรยาเขาบอกปืนผาหน้าไม้อย่าไปล้อเล่นกับมันภรรยาเป็นคนไทยครับยื้อแย่งกันไปยื้อแย่งกันมาปืนลั่นใส่ขมับสามีเสียชีวิตครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นนะครับกลางดึกของวันที่สอค่ะ งพฤศจิกายนที่ผ่านมาตำรวจสภ.แก่งหางแมวแล้วก็กู้ภัยเข้าตรวจสอบเหตุคนถูกยิงเสียชีวิตภายในหมู่บ้านบ่อมะเดื่อ
หมู่ห้าตะบนพระวาอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักคนงานไม่มีเลขที่ปลูกอยู่กลางสวน
ยางพาราพบศพในกองเลอายุห้าสิบปีชาวเมียนมาครับนอนหงาย
จมกองเลือดอยู่หน้าประตูสภาพศพมีบาดแผลถูกยิงเข้า
ที่ขมับซ้ายหนึ่งนัดกระสุนฝังในในบ้านพบ ปืนลูก
ซองยาวนะครับวางอยู่ใกล้ประตูหนึ่งกระบอกแล้วก็ปลอก
กระสุนปืนลูกซองสีแดงเบอร์สิบสองคาอยู่หนึ่งปลอกจึง
ไว้เป็นหลักฐาน ในบริเวณบ้านเนี่ยพบนางสาววันนา
เป็นนามสมมุตินะครับอายุสี่สิบเก้าปี ภรรยาของผู้
เสียชีวิตรอมอบตัวกับตำรวจแล้วก็ยอมรับว่าเป็นคน
ก่อเหตุจากการสอบสวนทราบว่าในกองผู้เสียชีวิตเนี่ย
เป็นชาวเมียนมาครับเป็นคนงานสวนยางพาราแล้วก็เคยมี
ภรรยาเป็นคนงานในสวนเดียวกันหลังจากเลิกรากันไป
นะฮะกับภรรยาเก่าเอาอย่างนี้ละกันก็ มาพบกับนางสาว
วันนาผู้ก่อเหตุได้มาสักปีหนึ่งนะครับซึ่งผู้เสีย
ชีวิตมีนิสัยชอบดื่มเหล้าทุกครั้งที่เมาก็จะหาเรื่อง
ทะเลาะและทุบตีกันเป็นประจำ ต่อมาเมื่อคืนวันลอย
กระทงครับในกองผู้เสียชีวิตนะครับ หาเรื่องทะเลาะแล้วก็
ทุบตีนางสาววันนาอีกจนต้องหนีไปอยู่ในสวนยาง
เพื่อความปลอดภัยกระทั่งกลางดึกนางสาวนากลับ
มาบ้านอีกครั้งครับนะฮะในกองที่อยู่ในสภาพเมา
เหล้าอย่างหนักเลยเดินถือปืนลูกซองยาวเข้ามาหาหน้า
ประตูบ้านและง้อขอคืนดีแต่ภรรยาไม่ยอมพอภรรยา
ไม่ยอมเขาทำยังไงรู้ไหมฮะ ในกองยื่นปืน ทำไงคะ
ลูกซองให้กับนางสาวนาแต่หันท้ายปืนให้แล้วหัน
ปลายกระบอกปืนเขาหาตัวเขาไง แล้วบอกเธอยิงเลย ครับ
ค่ะ เธอยิงเลยนะฮะ จนเกิดการยื้อแย่งแล้วก็ทำปืน
ลั่นใส่ขมับของในกองหนึ่งนัดล้มลงเสียชีวิตตำรวจ
สพแก่งหางแมวแจ้งข้อหานางสาววนาฆ่าคนตายโดย
เจตนาและนำตัวไปดำเนินคดีนะครับส่วนศพผู้เสีย
ชีวิตกู้ภัยนำไปเก็บไว้ก่อนที่โรงพยาบาลแก่งหางแมว
เดี๋ยวจะประสานญาติให้มารับไป ทำพิธีศาสนาของ